ที่ในระยะสั้นถึงกลางก็แล้วกันนะคะ
คือตราบใดพี่เข้าใจถูกไหมว่า
ถ้าตราบใดยังมีการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมสามนิ้วอยู่เนี่ย
ก็จะยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมอีกกลุ่มนึงออกมา
แน่นอนครับถ้าไม่ถ้าไม่ถอยหลักการเรื่องปฏิรูปสถาบัน
แล้วก็ต่อให้มีการดันให้การพูดถึงข้อที่๓
เข้าไปเป็นหน้าที่ของสภาคุณพานสุวรรณก็ยังไม่ยอม

ถ้าเข้าสภาก็ต้องถามว่านักการเมืองวันนี้คุณคิดอะไรอยู่
รัฐบาลคุณคิดอะไรอยู่ที่ให้ประเด็นนี้เข้าไปในสภา

ถ้าสมมุติสภาเขารับที่จะไปเป็นงานของสภา
ซึ่งทุกคนจะปลอดภัยอะนะแต่แต่เราก็ไม่เห็นด้วยที่สภาจะหยิบเรื่องนี้เข้าไป
เพราะว่าครับอันนี้ทางนี้ผมก็ไม่ทราบว่ามันจะเกิดขึ้นจริงได้ไหม
แต่ผมเห็นแล้วว่าข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ย
ท่วงทำนองเนี่ยเหมือนที่จะต้องการให้ไปสู่ข้อสามหรือเปล่า
อันนี้ผมกังวลเรื่องนี้ข้อสามคือปฏิรูปสถาบัน
คือใช้ตรงนี้เป็นบนใดหรือเปล่า
แต่ผมเข้าใจว่าสิทธิเสรีภาพก็แสดงออกไปเลย
แต่ถ้าเรื่องสถาบันกษัตริย์ในการปฏิรูปเข้าไปสู่สภาเนี่ย
แน่นอนครับพวกเราภาคีเครือข่ายเพื่อปกป้องสถาบันไม่ไม่ยอมแล้วก็ต้องคัดค้าน
คุณพรสุวรรณขอเวลาที่เหลือให้คุณนัชนนท์
คุณนัชนนท์ค่ะครับคุณอยากตอบประเด็นอื่นก่อนหรือให้พี่ถามเลย
ครับตอบตอบตอบอันนี้คร่าวๆก่อนก็ได้ครับว่าจริงแล้วเนี่ย
การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยเป็นเพียงหนึ่งข้อเรียกร้องนะครับผม
แต่เรายังมีข้อเรียกร้องอีกสองข้อนะครับก็คือการไล่การไล่องคาพยพของคอสชนะครับ
ยุทธ์จันโอชาสวและอื่นๆเนี่ยออกนะครับผมและการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับผม
และข้อสามเนี่ยคือการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะครับผม
ซึ่งเราไม่ได้มีข้อเรียกร้องข้อใดข้อหนึ่งเพียงข้อเดียวนะครับ

ข้อที่สามเนี่ยเป็นบันไดอย่างที่พี่ว่านะครับผมจะตอบตอบให้นะครับ
ผมแต่เรา ยืนยัน ใน ไม่ใช่พี่บอ กว่าใช้ข้อหนึ่งข้อสองเป็นบันไดไปสู่ข้อสามหรือเปล่า
ไม่ครับเพราะผมกำลังจะตอบอยู่นี่ไงครับว่าผม
ผมไม่ได้กำลังจะเอาข้อใดข้อหนึ่งเป็นบันไดเพื่อไปหาข้อใดข้อไหน
แต่ผมจะบอกว่าสามข้อนี้เป็นขั้นต่ำที่เราจะได้จะได้จะรู้สึก
คือหนึ่ง หนึ่ง สอง สามของผู้ชุมนุมไม่ใช่หนึ่ง สองแล้วเพื่อไปสาม

จริงเนี่ยเราไม่ได้ตั้งเราเราเราไม่ได้ตั้งใจที่จะให้สามข้อนี้เนี่ยมาพร้อมกันรวดเดียว
เราไม่ได้มองการต่อสู้เป็นเพียงการต่อสู้ระยะสั้นสู้กันพึบเดียวจบ
แต่เรามองการต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ครั้งยิ่งยิ่งใหญ่และเป็นครั้งที่เป็นระยะยาว
เราจำเป็นที่ต้องเดินตามยุทธศาสตร์กินข้าวทีละคำ

เราต้องเอาข้อนี้ก่อนนะครับ เป็นชัยชนะแรกของพวกเรานะครับผม ค่ะ
แต่กลับกันเนี่ยการกินข้าวทีละคำของพวกเราเนี่ย
เรายังสามารถใส่กลับลงไปในช้อนที่เรากินได้ครับ

หรือการพูดถึงประเด็นอื่นได้ในที่สุดเนี่ยถึงแม้เราจะอยากได้ชัยชนะ
ได้ไวที่สุด และรวดเร็วแต่ใดๆก็ตามเราก็จะไม่หยุดพูดเรื่องอื่น ด้วยเช่นกัน คือคือจริงๆเวลาหมดแล้วแต่พี่ขอขมวดนิดเดียวคือกำลังจะบอกว่ายังไงก็ไม่ได้ประเมินว่าตัวเองเดี๋ยวนะคะถ้าจะยันใช้คำง่ายๆคือ
ไม่ได้ประเมินว่าจะต้องได้ทั้งสามข้อเรียกร้อง

ก็คือเป็นการเคลื่อนของสังคมใช่ไหม
คือคุณมองการเคลื่อนและการเปลี่ยนของสังคมระยะยาวใช่ไหม

ขออภัยขออภัย เวลา ขอ ฝากภาคีเครือข่ายหน่อยแล้วกันครับ
เรายังยืนยันในหลักการว่าปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
และก็ไม่เห็นด้วยกับการปฏิรูปสถาบันแน่นอนครับ
คุณได้อีกประมาณสักสิบห้าวิ ครับผม
แนวร่วมธรรมศาสตร์การชุมนุมคณะราษฎรและอื่นๆเนี่ย
เรายังยืนยันในหลักการสามข้อเรียกร้องนะครับ

เพื่อทำให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยของพวกเรานะครับผม

ถ้าจะทำให้เดิน ต้องเจรจา ถ้าไม่ถอย คนละก้าว ทำอะไรไม่ได้หรอกต้อง เจรจา ต้องต้องจบแล้วต้องจบที่ รอติดตามรอติดตามดูกิจกรรม กิจกรรมการ การเรียกขอ ขอผมนะครับขอผมแล้วขอติดตามนะครับสามารถ
ติดตามดูกิจกรรมการเรียกร้องทางการเมืองการชุมนุมต่างๆ ได้ที่เพจของทุกฝ่ายครับที่เป็นประชาธิปไตยเลย อะ